อาจจะไม่ได้อยากได้อากาศหนาวแบบหนาวจัดมากแต่ดิฉันว่าอันนี้อยากได้
อยากได้รางวัลที่หนึ่งค่ะอยากรวยค่ะ เอาง่ายๆอยากเป็นเศรษฐีค่ะอยากได้ฮะ
แต่ถึงแม้ว่างวดนี้เราเราท่านไม่ได้เป็นเศรษฐีเราดูคนอื่นกันหน่อยดีไหมคะ
ดีครับ คนที่เขารวยคนที่เขาเป็นเศรษฐีกันนี่
เริ่มที่สามีภรรยาคู่นี้กันก่อนเลยค่ะนายสาคอนกับนางพิสมัยหนูปอง
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายไก่ทอดนะแล้วนี่คือเศรษฐีหน้าใหม่
ถูกลอตเตอรี่เนี่ย สามแปดสี่ สามเก้าห้า หนึ่งใบเหนาะเหนาะหกล้านบาทนะคะ
คือซื้อมาหนึ่งใบใบเดียวโดนเลย ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละก็เลยต้องนำลอตเตอรี่มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.การะเกดที่อำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ฝั่งสามีคือคุณพี่สาคอนเนี่ยเขาบอกบอกว่าผมเนี่ยนะซื้อมาใบเดียวจากที่ตลาดการะเกด
พอรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่โอ้โหดีใจสิครับรับเลยหกล้านนะคะ
ดีใจด้วยยินดีด้วยนะฮะ ค่ะไปต่อกันหน่อยดีไหมไปที่ร้อยเอ็ดค่ะที่อำเภอโพนทอง
เขาที่นี่เนี่ยคนดวงดีก็คือนายเฉลิมพรสุริบุตรนะคะก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้หกล้านบาท
คุณพี่เฉลิมพรก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เร่ขายไอศครีมตามหมู่บ้านนี่แหละ
แต่พอโควิดสิบเก้าเนี่ยนะก็เปลี่ยนไม่ขายละไอศครีมเอามาขายลอตเตอรี่แทน
แล้วเนี่ยเพิ่งขายงวดที่สองเองนะบังเอิญบังเอิญว่าไปขายลอตเตอรี่ที่หมู่บ้านนาศรีนวล
ที่ตำบลพรมสวรรค์แล้วมีแม่ลูกคู่นึงเนี่ยมาเลือกลอตเตอรี่เด็กที่เป็นลูกเนี่ยนะ
เขาดึงลอตเตอรี่มีเลขท้ายเก้าห้าดึงให้แม่แล้วนะคิดว่าแม่จะซื้อแม่ไม่ซื้อ
เอ้าทีนี้พอแม่ไม่ซื้อคุณพี่เฉลิมพรเขาก็เลยเก็บลอตเตอรี่ใบนี้เอาไว้เอง
เพราะว่าเขาถือเคล็ดแบบนี้คุณผู้ชม สมมุตินะถ้าเกิดว่าเด็กดึงลอตเตอรี่ใบไหนออกมาเนี่ย
ใบนั้นแหละจะมีโชคใบนั้นจะโชคดี ใช่ค่ะ เด็กส่วนใหญ่จะให้โชคนะ
แม่หลายท่านก็เลยบอกอ้าวลูกหลานเอ้ย เลือกหน่อยสิลูกจับ
ไปยืนหน้าแผงลูกแตะให้หน่อยลูกเอ้ย ใช่แล้วเนี่ยพอเด็กดึงออกมาแม่ไม่เอาอีกนะคะ
เฉลิมพรเขาก็เลยจัดการเก็บใบนี้เอาไว้ซึ่งเงินรางวัลที่ถูกเนี่ยนะคะ
ก็ตั้งใจทำดีด้วยนะจะแบ่งไปซื้อที่ดินให้สำนักสงฆ์เพราะว่าเคยบนบานไว้ไง
ว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลน่ะจะซื้อที่ดินถวาย แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกเก็บ
ในการประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ที่เห็นข้างเนี่ย
ยังมีอีกฮะยังมีอีกใช่ไหมคุณ ใช่ค่ะไปที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
ที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะคนดวงดีคือ
นายธนาสวัสดิ์พินโนทองวัยหกสิบเอ็ดปีที่
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเป้าอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
นี่ก็กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเหมือนกันค่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งใบหกล้านบาทก็ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้แล้วนะคะที่สพเกษตรสมบูรณ์แล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้
แล้วเดี๋ยวมีถ่ายรูปคู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วพี่เขาบอกว่า
เดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพซะหน่อยจะไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
เดินทางปลอดภัยขอให้ขึ้นเงินโดยเรียบร้อยนะคะ ครับ
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมไปดูที่ระยองกันหน่อยอำเภอปลวกแดงนะคะ
พี่คนนี้คือคุณพี่กันสุดาทองแดงได้หกล้านก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
คุณพี่กันสุดาบอกว่าทำงานอยู่ที่โรงงานนะแล้วเงินรางวัลที่ได้เนี่ย
เดี๋ยวพี่ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้ใช้สินแบ่งให้พ่อแม่
แล้วก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นต่อไปด้วย เธอก็บอกว่าดีใจพูดไม่ออกเลยนะ
แบ่งไปทำบุญด้วยแล้วก็เป็นทุนใช้จ่ายของครอบครัวนะครับ
แล้วก็จริงแล้วไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เรานำเสนอข่าวนะ
ยังมีคุณป้าวัยห้าสิบเอ็ดปีนะฮะชาวอุดรธานีก็ถูกอีกหกล้านบาท
บอกว่าจะแบ่งให้ลูกหลานนะครับมีสาวสามสิบเก้าปีนะฮะ
จังหวัดบุรีรำก็ถูกหกล้านบาทเลขทะเบียนรถคือสามเก้าห้า
ซื้อมาใบเดียวเหมือนกันบอกว่าเจียดเงินซื้อไปหนึ่งใบ
ก็ได้ไปหกล้านบาทนะครับแล้วก็มีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับภรรยานะฮะ
ซึ่งภรรยามีอาชีพเย็บผ้าซื้อเลขบ้านเล็กที่ห้าเก้าคุณ
ที่แผงไม่มีมีเก้าห้าก็เลยเอามา ก็ได้
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะฮะก็ยินดีด้วยกับหลายคน
แต่เท่าที่สังเกตในงวดนี้
ส่วนใหญ่จะถูกรางวัลแบบประมาณหกล้าน จะไม่มีแบบว่าเยอะๆนะ ใช่ เยอะ
สิบสองล้าน สามสิบล้านอะไรเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่า
หนึ่งคนเนี่ยเจียดเงินซื้อช่วงโควิดวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็สองมันไม่มีการรวมชุดนะครับ